ดูภารกิจของเจ้าหน้าที่กู้ภัยในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรประการนะฮะ

กู้ภัยใส่ไม่ยั้งเจ้าหน้าที่เวรเปย์ตุ๊บตับตุ๊บตับหน้าโรงพยาบาล
เอาผู้ป่วยมาเอาเฮ้ยไหนผู้ป่วยผู้ป่วยอยู่ที่อีกมือเอาแล้วยังไงอะ
รุมทำร้ายเจ้าหน้าที่เวรเปย์จนคนอื่นเนี่ยต้องมาช่วยห้ามปราม
แต่มีการยกแข้งยกขาต่อยหน้าต่อยตากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นี่มาจากเพจสมุทรปราการเพลสฮะไม่จบไม่จบ จบไม่ลงอะก็โดนต่อยก่อนนะฮะ
ต่อยเจ้าหน้าที่เวรเปรโรงพยาบาลแห่งหนึ่งสมุทรปราการ
อาจจะได้เห็นว่ามันเหมือนสามลุมหนึ่งยังไงอย่างนั้น
แต่เวรเปรย์หนึ่งเดียวก็ไม่ยอมเหมือนกันฮะ
ไม่มีใครยอมใครเหตุการณ์จริงๆเนี่ยเกิดตั้งแต่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมาแล้ว
ในพื้นที่ของสมุทรปราการเรื่องของเรื่อง
แล้วไปต่อยกันทำไมก็ทำงานเพื่อสังคมด้วยกัน
เรื่องของเรื่องคือกู้ภัยเอาคนติดโควิดมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้
แต่เนื่องจากไม่มีที่มาที่ไปโรงพยาบาลเองก็เต็มเหมือนกัน
พอเอียดเหมือนกันก็ไม่รับพอไม่รับผู้ป่วย
เอ้าก็กู้ภัยพามาส่งแล้วไอ้เวรเปย์ไอ้น้องเวรเปย์
เวรเปย์เอาไปส่งข้างในทียัดเข้าไปเลย

ก็เลยมีการปะทะคารมและปะทะมือเท้าเข่าศอกกัน

เลือดตกยางออกสำหรับเหตุการณ์ครั้งดังกล่าวนี้
มีการแจ้งความทั้งสองฝ่ายที่โรงพักเมืองสมุทรปราการไว้แล้ว

โรงพยาบาลยังไม่ได้มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติม
แต่ประการใดใจเย็นกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะ